เพราะว่าเข้าเดือนมิถุนายนทีไรหลายคนต้องนึกถึงท่านนี้เลยนะคะ
ราชินีลูกทุ่งหนึ่งเดียวในดวงใจคนไทยทั้งประเทศ
แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์คุณผู้ชม
ซึ่งแน่นอนนะคะวันที่ สิบสาม มิถุนายนก็อย่างที่ทราบกันเป็นวันครบรอบการจากไปของแม่พึ่งค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมต่างมากมายตลอดทั้งเดือนมิถุนายนค่ะ
น้องเปาวลีแล้วก็คุณตรีตรีชัยนรงค์นี่แหละค่ะ
ไปร่วมทำบุญที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีคุณผู้ชม
นำเงินไปมอบด้วยนะคะซึ่งเงินเหล่านี้นะคะเป็นการจัดไลฟ์คอนเสิร์ตนะคะ
ปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองค่ะ
จำนวนเงินคุณผู้ชมทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสาม บาท

ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่มอบเงินเสร็จถวายเงินพระเสร็จนะคะคุณผู้ชม
ก็นำผลไม้พวงมาลัยดาวเรืองไปถวายหุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์

ถูกต้องนะคะและสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ฟังค่ะก็เป็นการร้องเพลงค่ะ
ทั้งคู่นะคะโชว์ลูกคอร้องเพลงนักร้องบ้านนอก
ต่อหน้าหุ่นแม่พึ่งด้วยเอาไปฟังค่ะ
จะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจ
อยากจะดัง ด้วยความหวัง
ก็จะเป็นการกระพริบตาเด็ดขาดค่ะ
และก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยร้องเพลงไป

ค่ะหยิบเซียมซีขึ้นมาแล้วก็เสี่ยง

คุณผู้ชมตั้งใจดูนะคะห้าม

เด็ดขาดค่ะ เพราะว่าเลขเซียมซีของทั้งคู่ นั่นก็คือเลขนี้ค่ะ เลขสองครับ ชูชูให้กล้อง หกใช่ไหมอันนี้ น่าจะหกครับสองหกครับ สองหก โอ้โห ความเชื่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะ

ก็คือเลขสองกับเลขหกค่ะ

แล้วก็อยากบอกว่าเป็นเลขใกล้กับจำนวนปีที่แม่เพิ่งจากไปด้วยนะคะ

ลูกชายคุณพึ่งเนี่ยนะคะ

นี่พี่เพชรเขียนเอาไว้นะคะบอกว่านี่
กราบเรียนพี่น้องประชาชน

กว่าจะเลยวันที่สิบหกมิถุนายน

ทักไปหาพี่เพชรลูกชายคุณพุ่มพวงเนี่ย

แต่มีนัดกันวันที่สิบสามมิถุนายน